ต่อเนื่องไปอีกหนึ่งสโมสรนะครับที่มีนักฟุตบอลของพวกเขาไปผัวพันเรื่องของการล้มบอล

อ่าสวัสดิแคทก็คือวีระเกิดพุษาผู้สาประตูนะครับ
คือตอนนี้เนี่ยประธานสโมสรออกมาแถลงข่าวนะครับก็คือคุณเทวันลิปตาพันลบ
ก็บอกกับสื่อมวลชนว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ

เพราะว่าเรื่องวันนี้อย่างที่เราคุยกันมันจับยาก
ถ้าคนเตะฟุตบอลเป็นจะรู้เลยว่าของอันนี้มันจะมองเรื่องความผิดพลาดก่อนเป็นหลัก

แล้วก็บทลงโทษก็คือแน่นอน
หลังจากนี้ก็คงจะยกเลิกสัญญาของวีระเกิดพุษา

แล้วก็บอกไว้เลยนะครับว่าถ้าเกิดจับได้

ได้เพิ่มเติมมาก็จะโดนแบบเดียวกันอีก

เขาก็คงจะมีการแถลงข่าวเหมือนกันนะครับใน

นั่นคืออีกหนึ่งสโมสรนะครับที่ทางกองทัพต้องจัดการ
เพราะว่าทางนักกีฬาของราชนาวีเนี่ย

เนี่ยก็อาจจะมีเรื่องของการขึ้นสารอาหารด้วยไหม
อันนี้เดี๋ยวอีกเรื่องหนึ่งนะครับเดี๋ยวฟังเสียงสัมภาษณ์นะครับ

ท่านสืบทราบแล้วว่าก็มีนักเตะมีกรรมการ
แต่ว่าก็ไม่มีสโมสรใดมีส่วนเกี่ยวข้องนะ

เพราะเราเองยืนยันเสมอว่าเราทำบอลแบบมืออาชีพนะครับ
เราไม่มีส่วนเกี่ยวกับการพนันอยู่แล้ว

จะโดน ห้า นาที สิบ นาทีหรือต่อเวลาเนี่ยเราโดน หลายแมตช์มากเหลือเกิน
เราก็ตั้งข้อสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
มีบางแมทเนี่ยก็มีคนบอกเราว่ามีการเดิมพันนะ
เราบอกอันนี้เราไม่ทราบนะครับ
เอาละครับถือว่าครบถ้วนในระดับหนึ่งนะครับกับการติดตามข่าวสารเรื่องของการล้มบอล
ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ของวงการฟุตบอลไทยคือมันมีทั้งสองด้านนะ
มีด้านดีแล้วก็ไม่ดีก็คือมองด้านหนึ่งก็ถือว่าเป็นมองในด้านของด้านลบของวงการฟุตบอลไทย
แต่ถ้ามองอีกด้านหนึ่งนี่คือการตัดไฟแต่ต้นลมนะ
ครับก็เป็นเรื่องประวัติศาสตร์ที่มันควรจะทำตั้งนานแล้ว

มันก็จะเห็นแผลใหญ่ที่มันเป็นแผลที่สะสมมานาน